กลับเรียนท่าน ประธานสภาผู้แทนรัศดรที่เคารพครับ
ผมนายสมคิดเชื้อคง พรรคเพื่อไทย อุบลราชธานี
ขอแปรยติตัดลดงบประมาณของกระทรวงสาธารณสุขในมาตราที่ ยี่สิบห้า
ซึ่งผมตัดลดไว้ห้าเปอร์เซ็นต์อยู่ที่หน้าสองศูนย์สองนะครับ
เป็นเงิน หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาท
ความจริง เรื่องนี้ทางกรรมาธิการ ก็ได้ตัดลดงบกระทรวงสาธารณสุข

ที่เรียกว่าพอเป็นพิธีก็เพราะว่า เหมือนเสียไม่ได้
คือจะลดก็ลดจะไม่ลดก็ไม่ลด

ผมเรียนทางกรรมาธิการนะครับว่า
บางเรื่องที่สมควรจะลดท่านปล่อยมาได้ไง

ไม่ว่าในชั้นอนุหรือในชั้นกรรมาธิการ

เอาแค่ยกตัวอย่างของกรมวิทยาศาสตร์
นิดเดียวเองความจริงเป็นเรื่องเช่ารถ

แต่บางเรื่องไม่จำเป็นก็ต้องหยุด

ตั้งกระทรวงมากี่ปีแล้วตั้งกรมมากี่ปีแล้ว
ไปผูกพันหกเจ็ดปีเงินไม่มากเจ็ดแปดล้าน

หลายเรื่องนะครับที่ท่านผ่านมาโดยที่กรรมาธิการเนี่ย
ไม่ได้ เหมือนจะลดไม่ได้เหมือนเกรงใจ
ไม่ต้องเกรงใจหรอกครับสิ่งที่ไม่จำเป็นก็ต้องตัดออก
มีงบของ องค์การเพศสัตว์ด้วย
มีหลายงบซึ่งยังซ้อนไปอยู่ในเรื่องครุพันธ์
คอมพิวเตอร์ นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ย ท่านกรรมาธิการท่านผ่านมาได้ผมไม่เห็นด้วย เพราะฉะนั้นขอตัดลดงบ
งกรณีมีมีงบอยู่ตัวหนึ่งนะครับ เงินอุดหนุน เงินอุดหนุนผลิตและพัฒนากำลังคน

มันจะเป็นมืออาชีพตรงไหนมีอาชีพอยู่แล้ว

ท่านเกรงใจเขาตัดลงไปล้านเก้า

เพราะฉะนั้นอย่างกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์

โครงการอุปกรณ์
การทดแทนอุปกรณ์ประชุมทางไกล

เขาประชุมทางอื่นกันได้เยอะแยะฮะ

สิ่งที่จำเป็นในกระทรวงสาธารณสุขมันมาก

มันเป็นงบผูกพันเห็นด้วย
แต่งบใหม่เนี่ยควรจะหยุด

มันไม่ก่อสร้างสักปีก็ไม่เป็นไรมั้งครับ
มันอยู่กันได้นะฮะ

ต้องการและได้รับคนกระทรวงสาธารณสุข

ตอบอะไรไม่ตรงคำถามหรอกครับ

ถามเรื่องการจัดการอะไรต่าง

สบคก็บอกเป็นหน้าที่กระทรวงสาธารณสุข

เรื่องการรวบรวมวัคซีนเรื่องการ

การที่ทางกรรมธิการ

เพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องขอตัดงบประมาณ

แม้กระทั่งเรื่องบริหารจัดการ

กระทรวงสาธารณสุขมีเงินนอกงบประมาณ
ผมว่าท่านกรรมธิการก็รู้

เอาออกมาใช้ได้ในภาวะแบบนี้

มีเงินบำรุงโรงพยาบาลเยอะฮะ

แต่ได้รับการตอบสนองอย่างรวดเร็ว
ไม่ต้องไปรอทางรัฐบาลก็ได้

เพราะผมเชื่อว่าท่านเป็นกรรมธิการ

เรารองงบประมาณอย่างเดียวไม่ไหว

ซึ่งมันมันมันไม่ดีเลย
เรื่องวัคซีนยังไม่ต้องพูดหรอกครับ

การบริหารจัดการของกระทรวงสาธารณสุข

ป้าแก่ๆเจ็ดสิบปีได้ฉีดสองเข็มเลยวันเดียว

ลูกชายก็พาพ่อแม่ไปนะคนอยู่
ล้าน ล้านสี่ล้านห้าได้ฉีด

บ้านผมอุบลล้านแปด มันถึง
นี่คือความเหลื่อมล้ำในการตัดในการจัดฉีดวัคซีน
ประเภทมือใครยาวสาวได้สาวเอา

โทษคนในกระทรวงสาธารณสุขนี่แหละ

แค่วัคซีนท่านยังบริหารจัดการ
สร้างความเป็นธรรมให้ประชาชนไม่ได้

ผมก็ยังไม่ได้ดูข่าวอีกว่าป้าที่นางรองได้ฉีดสองเข็มซ้ายขวาเนี่ย

ก็สมราคาคุยของกระทรวงสาธารณสุขหรอครับ

แต่มันไม่สมเหตุสมผลที่จะทำเลย
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้อยากจะฝากท่านทางกรรมาธิการว่า
การจัดงบประมาณอย่างเดิมแบบเดิม
ผมเข้าใจเพราะระบบราชการเป็นอย่างนี้
แต่ภาวะแบบนี้เนี่ย
ภาวะในโควิดอย่างนี้
ทางกรรมธิการควรจะใส่ใจมากกว่านี้
เพราะฉะนั้นผมไม่เห็นด้วยในการที่ท่านต้องตัดนิดเดียว
ตัดอย่างอื่นแล้วไม่ได้เอาไปไหนหรอกครับ
ถ้าผมตัดก็เอาไปใช้ส่วนที่จำเป็น
เช่นให้เบี้ยเลี้ยงอสมซึ่งค้างเขาอยู่จริงๆ

ท่านไปเกรงใจกันหรือเปล่าผมไม่ทราบ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ฝากไปยังกรรมธิการว่า
ผมไม่เห็นด้วยที่ท่านตัดงบอย่างนี้ผมขอตัดห้า

ขอบพระคุณครับต่อไปเชิญ

ตามด้วยคุณครูมณิษฐ์สังพุ่มนะครับ

กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ
ดิฉันละอองติยภัยรัตน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร

ดิฉันได้ปรับลดงบประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์
ของกระทรวงสาธารณสุข

จัดการนะคะ ใน

ตัดลบงบประมาณของกระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ย

ที่พึ่งยามที่พี่น้องประชาชน

แต่เรื่องการบริหารจัดการก็เป็นเรื่องที่สำคัญ

เพื่อที่ต้องการให้ทาง

ตั้งวอลูมของกระทรวงสาธารณสุข

เพื่อมาบริหารจัดการในเรื่อง

วิกฤตการณ์ในโรคระบาดโควิดในครั้งนี้

ก็ได้พูดถึงกระทรวงนี้

แต่ทำไมการบริหารจัดการถึงมันได้

ในเรื่องของการบริหารจัดการทั้งนี้

ไม่ว่าทุกเรื่องเป็นเรื่องง่าย
แต่เป็นเรื่องของมีปัญหาทั้งนั้น
วันนี้ดิฉันก็อยากเสนอให้ท่าน
ตั้งวอลลุมของแพทย์เอง

เพื่อที่จะหาคนที่มีความรู้ความสามารถ

คนเต็มใจที่จะฟัง

อันนี้คือสิ่งที่ดิฉันอยากจะเห็น
ในกระทรวงสาธารณสุขเป็นตอนนี้

รัฐบาลเนี่ยเป็นตัวปัญหา
ที่ต้องการที่จะเข้าถึงวัคซีน
เพื่อที่จะดูแลธุรกิจกิจการของตัวเอง

ทำไมรัฐบาลเนี่ยไม่ช่วยให้เอกชนที่เขาต้องการให้ให้ธุรกิจเขาดำเนินไปได้
ดิฉันพูดถึงเรื่องของวัคซีนในเรื่องของโรงงานอุตสาหกรรม

เพราะท่านไม่เคยฟังสสเลยท่านไม่เคยดูแลในเรื่องของอุตสาหกรรมเลย
แล้วคนเขาอ้อนวอนในการขอวัคซีนนี่ยิ่งกว่าขอทานอีกท่าน
เพราะอะไรเพราะเขาต้องการที่จะให้ธุรกิจเขาไปได้
วันนี้ทั่วโลกเปิด แต่ประเทศไทยวันนี้
ร้านสะดวกซื้อกำลังขาดสินค้าก็เนื่องจากโรงงานอุตสาหกรรมหยุด
ท่านประธานท่านประธานคะวันนี้ดิฉันขอเรียกร้องจริงๆนะคะว่า
การจัดการงบประมาณครั้งนี้การบริหารจัดการเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ
แล้วก็อยากจะให้ไม่ว่าจะตัดงบไปที่ ในส่วนกลางก็ดี
อันนี้เป็นเรื่องที่การตัดสินใจเนี่ยดิฉันไม่อยากจะให้คนเก่งเนี่ย เข้าไป
ดิฉันไม่อยากจะให้คนเก่งเนี่ยนะคะ ที่จะไปอยู่ใต้อำนาจของคนที่ไร้ความสามารถ
ดิฉันอยากให้คนเก่งเขาสามารถบริหารจัดการในเรื่องของวัคซีน
ที่เกี่ยวข้องกับโรคระบาดในครั้งนี้อันนี้ดิฉันขอขอวิงวอนจริงค่ะ
แล้วก็เอกชนเองเนี่ยการที่เขาต้องการวัคซีนเนี่ย
ถ้ารัฐบาลช่วยสนับสนุนและช่วยเหลือเขาเนี่ยดิฉันว่าเขาก็จ่ายเงินเองนะคะ
ก็จะลดภาระของประเทศชาติที่ท่านว่าท่านไม่มีเงินเพียงพอ
ดิฉันก็ไม่อยากเชื่อว่าทำไมท่านถึงทำแบบนี้
มันเป็นเรื่องที่น่าน่าเสียใจนะคะว่าทำไมเราแย่งกันได้ถึงขนาดนี้
และที่ฉันสงสารบุคลากรทางการแพทย์มากมันทุกข์ทรมานนะคะท่าน
ถ้าการบริหารจัดการครั้งนี้ที่เอาเงินตรงนี้ไปใช้นะคะ
บุคลากรทางการแพทย์อาจจะไม่ทำงานเหนื่อยอย่างนี้
วันนี้เราทำงานเหนื่อยกันทุกคน
ไม่ว่าการส่ง คนที่จากกรุงเทพไปเชียงรายเองเนี่ย
เขาต้องติดต่อสื่อสารกันทุกด่าอย่าง
บุคคลทางหน้าด่านทางกระทรวงสาธารณสุขเองในอำเภอแม่จันเนี่ย
ตีหนึ่งตีสองเขาเอาไลน์ให้ดิฉันดูเนี่ย

ท่านก็ยังทำมายึกยักยึกยักในเรื่องของวัคซีนอีก
แล้วก็วัคซีนเนี่ยในจังหวัดเชียงรายเอง
เนี่ยเมื่อกี้ท่านวิสานก็พูดไปเราได้วัคซีนน้อย

ทำไมท่านบังคับขืนใจพี่น้องประชาชนคนไทยได้ขนาดนี้
พวกเรามีเงินที่พอจะซื้อได้
แต่ท่านไม่ยอมที่จะเปิดรับในเรื่องของข้อมูลข่าวสารของทั่วโลก
ว่าเขายอมรับในเรื่องวัคซีนอะไร
แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเรื่องของสมุนไพรไทย
ทำไมไม่ให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนว่า
สามารถจะช่วยในเรื่องของการฆ่าโควิดได้
และทำไมไม่ส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน
ทำไมท่านไม่ได้ให้ความรู้ในการใช้
ในเรื่องของฟ้าทลายโจรหรือสมุนไพรไทยเลย
อันนี้เป็นสิ่งที่ดิฉันอยากให้ทางกระทรวงเองเนี่ย
จ้างผู้เชี่ยวชาญสร้างวอลูม
สร้างคนที่มีความรู้ความสามารถ
ที่จะพูดให้คนทั้งประเทศเต็มใจที่จะฟัง
และเต็มใจที่จะรับข้อมูลข่าวสารนั้น

อันนี้ดิฉันอยากเรียกร้องให้กับรัฐบาล
ในการที่จะทำงานเกี่ยวกับโรคระบาดครั้งนี้
และดิฉันเองเนี่ยอยู่ในกรรมธิการสาธารณสุข

แต่สิ่งที่เราได้รับรู้รับทราบก็คือ
บุคลากรทางด้านกระทรวงสาธารณสุขเอง
ไม่ว่าจะลูกจ้างชั่วคราวลูกจ้างประจำเนี่ย
สวัสดิการการดูแลของเขาเนี่ยน้อยมาก
ดิฉันอยากให้กระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ย

ดิฉันอยากจะจากการบริหารจัดการเนี่ย
ให้เข้าไปสู่ งบ งบประจำ
ที่จะสามารถดูแลพี่น้องในบุคลากร
ถือว่าด่านหน้าที่มีความยากลำบาก
และก็ขอให้ดูแลในเรื่องของสวัสดิการต่าง
แล้วก็อุปกรณ์ที่สามารถที่จะให้เขาช่วย

ต่อไปเชิญคุณครูมณิษฐ์นะครับ
ตามด้วยท่านเอกชัยทรงอำนาจครับ

จากจังหวัดสุรินทร์พรรคเพื่อไทย

เพราะว่า ก็ดังที่ทราบทราบปัญหา
ยิ่งชาวบ้านพี่น้องประชาชนร้านค้า
ก็รู้กันหมดว่าปัญหามันอยู่ที่ตรงไหน

แต่จะฝากเรื่องที่ผมจะอภิปรายต่อไปนี้
ด้วยเวลาเจ็ดนาทีซึ่งถือว่าน้อยนัก
ผมยังชอบใจท่านชาดาเลยเมื่อคืนเมื่อเช้า
ท่านบอกว่าอยากให้พวกเราได้ใช้
สิ่งที่อยากจะเสนอในสภานี้ได้อย่างเต็มที่

ก็ถือว่าอย่างน้อยก็บันทึกไว้
ก็สุดแล้วแต่รัฐบาลเพราะว่าพวกเรามันฝ่ายค้าน
แต่อย่างน้อยก็เราได้เห็นปัญหา

เนี่ย ท่านประธานก็ดี
หรือเพื่อนสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรทุกคน
ผมเชื่อแน่ว่าเราไปพื้นที่เราไปลง
เราไปเห็นปัญหาทั้งหมด
ผมก็เลยอยากนำปัญหาเป็นข้อข้อมาฝากอย่างเร่งด่วน
นะครับประเด็นแรกก็คือเรื่องของ บุคลากรทางการแพทย์
ที่ทำงานอยู่และทำกันมานานแล้ว
อยากให้กระทรวงเนี่ย ไปรีบให้นายกแก้ไขหรือออกคำสั่งอะไรก็ได้
ให้เขาได้มีโอกาสปรับชั้นยศเหมือนกับตำรวจเหมือนกับทหาร
ที่บางทีก็ไปทำเรื่องว่าตายในราชการสงคราม
แต่บุคลากรทางการแพทย์วันนี้ เขาแยกกันหมดแล้ว
สุขภาพจิตก็แย่แย่ทั้งไม่มี วัคซีนฉีด
แย่ทั้งที่เขาติดเชื้อเองแล้วเขาถึงแก่กรรมลูกเมียเขาถึงแก่กรรมเนี่ย
ผมอยากเห็นรัฐบาลเนี่ย ไปเพิ่มชั้นยศแล้วไปให้เงินทวีคูณ
อายุราชการทวีคูณ ให้ได้ดูแลเขาให้มากกว่านี้
อันที่สองครับ พยาบาลวิชาชีพที่เขาเข้าไปเป็นลูกจ้าง
ทั้งรายวันรายเดือนเนี่ย เมื่อไหร่ รัฐบาลเนี่ยจะได้บรรจุให้เขาเป็น
แต่ท่านรัฐบาลนายกยิ่งรักชินวัตร เราได้บรรจุครั้งแรกประมาณ เจ็ดพัน
กว่าคนหลังจากนั้นก็หายเงียบไปเลย
ก็ยังเป็นลูกจ้างนะครับเป็นพนักงาน
วันนี้ชีวิตของเขานี่เสี่ยงมาก ท่านประธานก็ทราบทุกคนก็ทราบ
เรื่องที่สามครับ เบี้ยเลี้ยง หลายคนก็พูดกันมาแล้วว่า
เลี้ยงของพยาบาลเบี้ยเลี้ยงของหมอ ตั้งแต่รอบแรกนะครับ
วันนี้ยังตกไม่ถึงเขานะครับมีงบประมาณปี
หกห้า กำลังจะผ่านวันสองวันนี้ ก็ยัง ไม่ถึงเขาเมื่อไหร่จะถึงเขา
เงินหนึ่งล้านล้านก้อนแรกเงินห้าแสนล้านก็ผ่านมาแล้ว
เขาก็เป็นความหวังเล็กน้อยเป็นความสุขของเขาที่ใหญ่น้อย
เขาไม่มีอย่างอื่นไปจุนเจือเขาอายุราชการก็ไม่ได้
อะไรก็ไม่ได้แต่อย่างน้อยเบี้ยเลี้ยง ให้ถึงเขา
ข้อต่อไปครับท่านประธานครับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนเนี่ย
มันมีเจ้าหน้าที่อยู่ประมาณสามคนสี่คนเท่านั้น แล้วก็มีตำแหน่งผอ.
แต่พอเหล่านี้นี่มีแต่ชื่อครับ แต่เขาไม่มีเงินประจำตำแหน่ง
วันนี้เขาทำงานเหนื่อยมากท่านประธานทราบไปอยู่ศูนย์พักคอย
ศูนย์กักตัวส่งคนเข้าส่งคนออก ดูแลอสม.
ทำความเข้าใจวันนี้เนี่ยนานแล้วตั้งแต่เขาได้ตำแหน่ง
พอรพสตเนี่ยเขายังไม่มีเงินประจำตำแหน่งเลย
ก็รีบหาวิธีการทำให้เขาเพื่อฝันกำลังใจนะครับ
แล้วก็พนักงานในรพสตที่เป็นลูกจ้างอะควรที่จะรีบบรรจุให้เขา
อันต่อไปครับเรื่องงบประมาณ นะครับรพสตโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนนี่
แต่ละที่นี่ได้เงินเบี้ยเบี้ยที่ไปงบประมาณไปบริหารไปปรับปรุงนี่น้อยมาก
เพราะกระทรวงนี่ดูแลแต่โรงพยาบาลอำเภอโรงพยาบาลจังหวัด แล้วก็ที่หน่วยงานใหญ่ในเมืองหลวง
อันต่อไปครับท่านประธานครับอสม วันนี้เขาเรียกร้องมาว่า
รัฐสสไปสภาก็เห็นไปโหวตหนึ่งล้านล้าน ไปโหวตห้าแสนล้าน ไปขอหน่อย
ขอที่หนึ่งก็คือช่วยซื้อเครื่องวัดความดันแต่ขอให้เป็นยี่ห้อดีๆหน่อยนะครับ
จะซื้อไปแพงขนาดไหนเขาไม่รู้แหละครับ แต่เอายี่ห้อดีๆไปให้เขาหน่อย
เครื่องตรวจเบาหวาน เครื่องตรวจออกซิเจนเนี่ยเอาไปให้เขาหน่อย
เพราะเขาเป็นบุคลากรด่านหน้าวันนี้ที่มาดูแลพี่น้องเนี่ย
เขาเหน็ดเหนื่อยมากนะครับเขาเหน็ดเหนื่อยมาก
แต่เครื่องไม้เครื่องมือเขาเนี่ย มีไม่สมบูรณ์หรือแทบจะไม่มีเลย
บางทีพวกเราเลยครับสสก็ไปขอทำผ้าป่าก็ไปร่วมบริจาค
ให้เขาได้ซื้อใช้เพื่อดูแลพี่น้องในหมู่บ้านของเขาในตำบลของเขา นะครับ
ก็ฝากกระทรวงนี่เจียดงบมาหน่อย นะครับ
เพราะว่าสงครามไวรัสเที่ยวนี้เนี่ยเขาจะต้องทำงานเหน็ดเหนื่อย
เขาจะต้องดูแลพี่น้องเอากลับมาที่กระทรวง
ผมฝากกรมที่สำคัญที่สุดก็คือกรมส่งเสริมสุขภาพจิต
กรมส่งเสริมสุขภาพจิตวันนี้คุณต้องทำงานหนักนะครับ
พยายามทำจิตใจตั้งแต่รัฐมนตรี ทำจิตใจถึงอธิบดีต่าง
ไปถึงหมอถึงอะไรเนี่ย ให้มีความสุขกับการทำงานหน่อยครับ
อย่าไปเคร่งเครียด ไอ้ข้างล่างนี่เขาเคร่งเครียดกันมากเลยครับ
เพราะหนึ่งเขาเหน็ดเหนื่อย สองขวัญกำลังใจไม่มี
ไม่รู้จะติดโควิดวันไหน เบี้ยเลี้ยงก็ไม่ไป นะครับ
อะไรที่คุณแก้ปัญหาเพื่อที่จะให้สุขภาพจิตของบุคลากรทางการแพทย์
บุคลากรด่านหน้าทำได้รีบทำ ก็รีบทำจากไหนล่ะครับ
ก็งบประมาณลงไป อะไรที่เขาต้องการ
ก็เอาของดีๆไปให้เขาใช้ ผมไม่พูดแล้วเรื่องโควิด
เรื่องวัคซีนว่าวัคซีนไหนดีวัคซีนไหนไม่ดีนะครับ
คนที่อยู่ที่กรมส่งเสริมสุขภาพจิตคนที่อยู่กระทรวง รู้ดี นะครับ
แต่จะปฏิบัติหรือไม่ไอ้นี่ผมไม่ทราบ นะครับ
แต่ข่าวก็ออกมาผมคงไม่ต้องมาเสียเวลา
ในการนำมาเสนอในที่ห้องประชุมแห่งนี้
ผมอยากฝากจริงๆวันนี้ ทั่วโลกก็เรื่องของทั่วโลก
แต่เรื่องของประเทศไทยเนี่ย เราต้องมาช่วยเราต้องมาดูแล
โดยเฉพาะกระทรวงสาธารณสุขซึ่งเป็น ตัวเอกตัวแม่เหล็ก นะครับ
ที่จะต้องลงไปแก้ปัญหาฉะนั้นอะไรที่เป็นฝัน
บำรุงจิตใจของบุคลากรข้างล่าง ตั้งแต่อสม.
วันนี้ไม่มีอะไรก็ซื้อเสื้อกั๊กให้เขานะครับ
ขวัญกำลังใจไม่ใช่ว่าให้ค่าตอบแทนไปพันพัน
ถ้าพันหนึ่งยามปกติก็พอได้แต่พันหนึ่งในยามวิกฤต
เขาก็ต้องเสี่ยงกับโลก ผมก็เลยขอฝากในสิ่งหลายหลาย ประการ
ที่ผมนำมาเรียนเสนอในวันนี้ ผ่านประธานไปยัง
เสนาบดีเจ้าของกระทรวงและก็อธิบดีกรมกองทั้งหลาย
ที่คุณจะร่วมกันแก้ปัญหาเรื่องเหล่านี้ได้นะครับ
ส่วนกรรมาธิการนั้นก็ขอฝากไว้ด้วย